มาติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะข่าวที่สะเทือนวงการสงฆ์
ก่อนหน้านี้เราได้เห็นพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่ทำพฤติกรรมออกมาไม่เหมาะสม อ่า
สะเทือนวงการหลากหลายพฤติกรรม ใช่ เป็นระยะระยะ
ล่าสุดเจออีกแล้วนะคะกรณีเมื่อวานนี้ที่ไปพบเจ้าอาวาสเนี่ยแหละค่ะ
ส่งคลิปโป๊โชว์สไลด์หนอนให้กับเด็กอายุสิบสองขวบ นะคะ
ที่สำคัญไม่พอเนี่ยนะคะชวนไปร่วมหลับนอนด้วยเพื่อแลกกับเงิน สองพัน บาท
ล่าสุดฝ่ายปกครองลงพื้นที่แล้วก็สั่งปิดสำนักสงฆ์ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ความคืบหน้าคดีนี้ต้องย้อนพาคุณผู้ชมกลับไปดูเมื่อวานกันก่อน
ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีค่ะนำหมายค้นเนี่ยเข้าไปตรวจสอบศูนย์ปฏิบัติการอนัตตา
ที่วัดหนองปลาซิลหมู่เก้าตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
คือหลังได้รับแจ้งจากนางน้อยเป็นนามสมมุตินะคะว่ามีพระภิกษุใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า
พระประมุกกิติพัทโท ส่งข้อความมาชักชวนให้ลูกสาวของเธอเนี่ย
วัยสิบสองปีซึ่งกำลังเรียนอยู่ชั้นปหก
แล้วก็เพื่อนในโรงเรียนเดียวกันอีกสองคนคือชักชวนให้ไปร่วมหลับนอน
สำเร็จความไคล้เพื่อแลกกับเงิน สองพัน บาทแล้วก็มีการส่งคลิปโป๊
โดยพระประมุขกิติพัทโทหรือว่านายประมุขเนี่ยซึ่งตอนนี้มีการจับศึกแล้วเนี่ยนะคะ
อายุสี่สิบเก้าปีก็ตอนไปจับเนี่ยนะคะแสดงตัวเป็นเจ้าอาวาส
แล้วก็นำไปตรวจค้นกุฏิไปเจอโทรศัพท์มือถือสองเครื่องแท็บเล็ต
หนึ่งเครื่องค่ะซึ่งภายในมีภาพแล้วก็คลิปวิดีโอโป๊เนี่ย
จำนวนมากเลย อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยค่ะคุณ นะคะ
คือช่วงแรกเนี่ยถามว่ารับสารภาพเลยไหมยังนะคะ
ยังคงปฏิเสธอยู่พระประมุขยังปากแข็งปฏิเสธ
อ้างว่าทำโทรศัพท์หายแต่ลูกศิษย์เนี่ยนำโทรศัพท์ไปเล่น
บอกว่าลูกศิษย์นำโทรศัพท์ไปเล่นโทรศัพท์ก็เลยหาย
อะไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ขอตรวจอวัยวะเพศของพระประมุขค่ะ
ผลปรากฏว่าฝังมุกไว้สามเม็ด ก็ไปตรงกับคลิปที่ส่งให้เด็กๆ
ค่ะ เจอแบบนี้จำนวนด้วยหลักฐานค่ะพระประมุขก็เลยเปิดปากรับสารภาพ
หลังจากนั้นตำรวจก็เชิญตัวเนี่ยแหละค่ะไปให้พระนพดลสุภัทโท
เจ้าอาวาสวัดศรีสูงเนินทำการลาศิกขาให้กับนายประมุข
ตำรวจเผยนะคะว่าจากการตรวจสอบนายประมุขเนี่ย
ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เคยร้องเรียนได้รับการร้องเรียนจากพ่อแม่ผู้ปกครองมาหลายครั้งค่ะ
ว่าลูกโดนนายประมุกส่งคลิปโป๊ภาพลามก
ชักชวนเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายในหมู่บ้านไปร่วมหลับนอนเพื่อแลกกับเงินมากว่า ยี่สิบ รายละ
แล้วก็เคยมีเด็กหญิงเด็กชายเนี่ยถูกนายประมุกหลอกเข้าไปกระทำอนาจารย์
แม้ว่าผู้ปกครองมาพบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะถูกผู้ที่ศรัทธาในประมุขข่มขู่
กล่าวหาว่าใส่ร้ายพระ ก็เลยทำให้ย่ามใจค่ะ
ส่งคลิปโป๊แล้วก็ชวนเด็กมาร่วมหลับนอนเนี่ยเรื่อยมาทำมาตลอดเลย
ล่าสุดนางจำปีพันรัตน์นะคะกำนันตำบลเขือน้ำ
สำนักพระพุทธศาสนาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนัตตา
เพื่อแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้น นางจำปีบอกกับผู้สื่อข่าวค่ะ
บอกว่าก่อนนะก่อนหน้านี้ที่นี่เนี่ยมีป่าช้า
มีแค่ศาลาประกอบพิธีฌาปนกิจเท่านั้นค่ะ ต่อมาเนี่ยพระประมุขถูกชาวบ้านเนี่ย
ขับไล่มาจากที่อื่นก็มาขอทำสำนักสงฆ์ที่นี่
พอมาอยู่เนี่ยนะก็สร้างเองขึ้นมาหมดทุกอย่างเลยนะคะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองเนี่ยไม่ได้รู้เรื่อง
ไม่ได้รับรู้ด้วยหลังจากนั้นพระประมุขก็ถูกจับ
ก็เลยมีการสั่งปิดสำนักสงฆ์เพื่อไม่ให้พระเร่ร่อนมาอยู่อีก
ก็ให้เหลือไว้เพียงศาลาพักศพเท่านั้นล่ะค่ะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาอีก
ทีนี้ถามต่อว่าเรื่องของคดีเป็นอย่างไรนะคะตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้
มีผู้ปกครองนำเด็กแปดคนที่พระประมุขส่งคลิปโป๊แล้วก็ภาพลามกมาให้
แล้วก็ชวนไปร่วมหลับนอนเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
คาดว่าไม่น่าจะมีแค่แปดคนนี้อาจจะมีเข้ามาอีกเรื่อยค่ะ